ที่ศรีสะเกดผีเข้าพระครับผีเข้าพระ
ตอนแรกผมก็ก้มลงไปผมกังวลเราอ่านผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดฮะผีเข้าพระจริง
พระต้องไปพึ่งนะฮะคารวาส
ไปพึ่งคาราวาสที่จังหวัดราชบุรี

สะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะออกมาออกมา
ออกมามาอยู่กับพระทำไม
ออกมา ออกมา มาอยู่กับพระทำไม
จะออกไม่ออก ออกมา ออกมา
ออกมาดีๆนะออกมาออกมา
ออกมาเลยมาแฝงกับผ้าเหลืองได้ยังไง
จะยอมไม่ยอม ฮะไม่งั้นกูจับมึงลงนรกนะ
เอายังไงไอ้ผี ออกมา ออกมา
มึงออกมาเลย มึงออกมาเดี๋ยวนี้ มึงออกมา

มึงมายังไงมึงมาแฝงอยู่ได้ยังไง
ออกมา ออกมา ออกมา

ออกมึงบอกมา ออกไม่ออก
คุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่เพจเฟซบุ๊ก
ไลฟ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาครับในคลิปบอกว่า
หมอผีชั่วใช้ผีมากระทำพระสงฆ์ทำให้ทนทุกข์ทรมาน
ปฏิบัติกิจของสงฆ์ลำบาก คนทำพิธีคือนายดนัยคงศิลป
อาจารย์ขุนกวีศรีสยามเปิดสำนักวิมารอสูร
อยู่ในตะบนวังเย็นอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีครับ พระสงฆ์รูปนี้ท่านอายุ หกสิบแปด ปีฮะมาจากวัดจากศรีสะเกษเลยนะมาขอให้อาจารย์ขุนกระวีเนี่ยช่วยรักษา
การหลงลืมคือท่านท่านนั่งไม่ค่อยจะได้นะฮะปวดขารู้สึกร่างกายผิดปกติ

ในระหว่างการรักษาอาจารย์ขุนกวีสวดคาถาแล้วก็พูดไล่ผีครับ
ให้ออกจากร่างหลวงพ่อ โดยใช้มีดจ่ออยู่ที่บนศีรษะของหลวงพ่อครับ
สักพักหนึ่งฮะหลวงพ่อเริ่มกรีดร้องน้ำตาไหล
และอย่างที่ได้เห็นได้ยินไปดูท่าทางผีมันจะไม่ยอมออกจากร่างหลวงพ่อง่าย
อาจารย์ขุนกวีครับต้องให้ลูกศิษย์ผู้ชายนะ
ช่วยกันจับร่างหลวงพ่อด้วยนอนกับพื้น
นอนกับพื้นแล้วทำยังไงต่อทำพิธีต่อครับ
คราวนี้นะฮะหลวงพ่อหลวงพ่อหรือผี
จะพูดว่ายังไงอะเอาหลวงพ่อหรือผีไหนลองฟังหน่อยฮะ
แล้วกลัวแล้วก็ยอมแล้ว แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เออ ออกไป หลุดไป หลุดไปหลุดออกไป

นี่แหละฮะพอออกจากร่างปั๊บนะครับ
เสียงนั้นยังบอกว่าให้ไปทำบุญให้ด้วย
หลังจากนั้นอาคารของหลวงพ่อก็กลับมาเป็นปกติครับคุณผู้ชมฮะ
อาจารย์ขุนกวีก็เลยนะฮะกราบขอเข้ามาหลวงพ่อนะครับ
ล่วงเกินในระหว่างการรักษา
ขณะที่หลวงพ่อก็ขอโทษต่อคำพูดคำจา
ในระหว่างที่ทำพิธีเพราะว่าควบคุมตัวเองไม่ได้แต่
แล้วก็ให้ศีลให้พรแก่อาจารย์ขุนกวีแล้วท่านก็เดินทางกลับนะฮะอาจารย์ขุนกวีบอกว่า ไอ้เรื่องผีเข้าพระคุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อาจจะถูกใครทำ นะฮะทำหมายถึงทำของใส่
หรือลมเพลลมพัดก็ได้นะครับ
ซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วก็จะแก้ไขให้
แต่จะไม่แก้ไขคือแก้ไขให้ไม่ได้
ถ้ามันเกิดจากเวรเกิดจากกรรมฮะ